แม่ซื้อเหล้ามาให้ลูกชายกิน

ลูกกินหมดอารวาสค่ะปีนขึ้นหลังคา

ทีนี้ลูกก็บาดเจ็บสิตอนจะเอาตัวไปส่งโรงพยาบาลนะ
ขึ้นรถกู้ภัยแล้วโวยวายขึ้นมาอีก

เอาดูตอนที่ตกลงมาจากหลังคาก่อนครับ

ร้องโอดโออยู่ตรงพื้นหน้าประตูบ้านนี่แหละ

ตรงแผลตรงขาก็มีแผล

แล้วน้ำหนักของเขากับหลังคานั้นน่ะ

ขึ้นรถกู้ภัยจะไปส่งโรงพยาบาล

ปรากฏว่าตอนอยู่ในรถกู้ภัยคุณผู้ชม

ขึ้นรถตาโล่ของตำรวจแทนละกัน
พาไปส่งห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรค่ะ
ให้หมอดูแลแล้วก็ให้ยาระงับอาการของเขา
ซึ่งจริงครอบครัวบอกว่าอยากเอาไปให้หมอ

ไม่รู้ว่าปล่อยบอลไว้เนี่ยบอลจะมาทำร้ายคนในบ้านหรือเปล่า
แต่ทีนี้เล่าที่มาที่ไปของเรื่องให้ฟังก่อน
เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วงสองทุ่มเมื่อวานนี้นะ
ตำรวจที่สพเมืองอุดรเขาได้รับแจ้ง
ว่าผู้ชายคนนึงเนี่ยเมาเหล้าอารวาสอยู่ที่บ้านพัก
ที่ชุมชนบ้านเก่าจานเขตเทศบาลนครอุดรธานี
ตำรวจก็ไปเลยค่ะพร้อมกับกู้ภัยด้วย
ไปถึงที่บ้านเนี่ยเห็นว่าบอลเนี่ยนะอยู่บนหลังคาบ้าน
สักแป๊บนึงบอลก็พัดตกลงมาค่ะ
หลังคาก็พังตัวบอลก็เจ็บ

บอกว่าหลังจากที่สามีฉันเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะ
ลูกก็เก็บตัวอยู่คนเดียวไม่ค่อยจะพูดจากับใคร
นี่ก็พาไปคุยกับหมอนะว่าลูกมีอาการแบบนี้
ทีนี้ ลูกเห็นมีอาการแบบนี้ใช่ไหม
แต่ทำไมล่ะแม่ช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้
แม่ถึงไปซื้อเหล้ามาให้บอลดื่มแบนนึง

นั่นน่ะสิทีนี้พอลูกกินเหล้าเหล้าหมดเสร็จแล้ว
บอลก็อลวาดค่ะเพราะว่าบอลเนี่ยจะออกไปนอกบ้าน
แม่เขาบอกว่าพี่สองคนของบอลนะนะพี่สาวด้วย
ช่วยกันจับตัวบอลไว้บอลอย่าออกบอลอย่าออก
ล็อกประตูบ้านอีกแต่ว่าบอลเนี่ยอาการไม่สงบค่ะ
คือเขาก็เหมือนกับอารวาสปีนไปหลังบ้าน

พอปีนขึ้นไปบนหลังคาข้างบนพลัดตกลงมา
ทีนี้แม่ก็เลยบอกว่าฉันไม่รู้จะทำยังไงดี
ฉันก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าซื้อเหล้าให้ลูกกิน

นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่เห็นว่าลูกอารวาสแบบนี้
ต่อไปฉันจะไม่ซื้อเหล้าให้ลูกดื่มแล้วจ้า

เห็นลูกอลวาดครั้งแรกแบบนี้นะฮะ